ระเบิดสุดยิ่งใหญ่อลังการกลับมาแล้ว

วันนี้มีคนมาบอกข้อมูลเราด้วยใช่ไหม ใช่แล้วค่ะเอาล่ะ
ขอต้อนรับแขกรับเชิญสุดพิเศษนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ดีเจวีระวีโรธนะคะวันนี้เราพิธีกรเราต้องมาสัมภาษณ์ดีเจเนาะ
พูดเก่งกว่าเราอีกมั้งเนี่ย

เพราะฉะนั้นเนี่ยรับรองว่าใครที่คิดถึงนะฮะการกลับมาครั้งนี้ยิ่งใหญ่นอกจากเรื่องของทีมงานแล้ว เรื่องของตัวมันเองด้วย ครั้งนี้เนี่ย

ปรับหมดเลยปรับหมดเลยด้วยความแบบว่าอยากให้มันน่ากลัวมากขึ้น แล้ว ก็เข้าถึงอารมณ์ได้มากขึ้น เพราะ ฉะนั้นเราเลยขยับนะฮะรูปร่างของมันให้ตัวใหญ่มากขึ้น สูง หนึ่งร้อยสิบแปดจุดห้า เมตร ค่ะอืม ค่ะ ค่ะ อืม
วอีกนะกว้างกว่าเดิมและหางยาวขึ้นมากๆ ความยาวของมันรวมทั้งหมดก็ สามร้อยสามสิบสาม เมตร
น้ำหนัก อันนี้จริงๆอันนี้จริงๆแล้วก็น้ำหนักนะฮะ เก้าหมื่นสองพัน ตันเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ไม่ได้ใบเลขเนาะ ค่ะ
แล้วนี่ยังไม่รวมเรื่องของแบบว่าพลังทำลายล้างจากเวลาลมหายใจมันอะออกเป็นนิวเคลียร์เหมือนระเบิดนิวเคลียร์พุ่งออกมา
เสียงร้องต่างมากมายนะฮะ
แล้วพอกลับมาทำใหม่เปรียบเทียบโดนแน่พี่วี
โดนแน่นอนแล้วก็คือจริงๆเนี่ยมีโอกาสไปคุยมาแล้วกับเอ่อพี่คนหนึ่งซึ่งเขาเนี่ยเป็นแฟนพันธุ์แท้ รางวัลออสการ์ ค่ะ

ไม่คุณต้องถามเขาว่าเขาไปกับใคร
อันนี้แหละอยากรู้มากยิ่งกว่า

ไปกับดีจงดีเจอะไรเอกกงเอกกี้อะไรอย่างนี้หรือเปล่าครับ
ผมก็ก็อาจจะอาจจะถ้ามี โอกาสว่างตรงกันก็คงไปใช่ ก็ เป็นเพื่อนๆกัน
แต่เรื่องนี้จริงแล้วต้องบอกเลยว่าขอการันตีอย่างหนึ่งได้ไหม ค่ะ
ครองอันดับหนึ่งนะฮะสามสัปดาห์ใน Box Office ญี่ปุ่นไปที่เรียบร้อย
เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ยอดขายนี่ทะลุทะลวงครับผม ห้าพันสามร้อย ค่ะ
ล้านเยนทำเงินไปแล้ว บ้านเรากำลังเข้าฉาย อืม
วีมั่นใจไหมว่าถ้ามาเข้าในบ้านเราเนี่ยจะไม่โดนกระแสแบบพวกหนังฮอลลีวูดกลบ
ซึ่งเขาผู้ให้กำเนิดภาพยนตร์เรื่องนี้ไปดูแล้วยังไงก็อินกันแน่นอนแล้วก็ชอบแน่นอน
โดยเฉพาะคนที่ชอบแบบว่าบรรยากาศการทำลายล้างอะไรอย่าง เงี้ ยสัตว์ประหลาด ใช่ ค่ะ
แล้วสำหรับคนที่แบบไม่ได้อินมากเนี่ยเข้าไปดูได้ไหม?

ไม่ว่าจะไปดูภาคไหนก็ตามเถอะ เริ่มเรื่องมาคือมันจะถูกปลุกขึ้นมาจากโลกเรานี่แหละ

ไม่ได้มามือเปล่าเพราะว่าวันนี้เขามีของมาฝากด้วยทีมงานจัดมาเลยแล้วกันนะคะ

นะคะจะให้คุณผู้ชมค่ะสายแรกที่โทรเข้ามาตอบคำถามกับเรา
และต้องตอบให้ถูกเท่านั้นนะคะถึงจะได้รับรางวัลนี้ไปค่ะ
ได้ครับ คือ ซึ่งคำถามก็คือ ฟังดีๆนะคะ
ของสตูดิโอโตโฮในรอบกี่ปีอีกสักรอบหนึ่งแล้วกันนะคะ
ครับคุณผู้ชมก็สามารถโทรมาได้นะคะ ตามหมายเลขเดี๋ยวเราจะขึ้นให้ได้ด้านล่างนะ คะอืมครับ
สีแดงเข้าไป เพิ่มความดุเพิ่มความเดือดแล้วก็สีแดงเนี่ยมันหมายถึงแบบว่าเหมือนลาวาที่มัน

ใครที่อยากได้รวมไปถึงใครที่เป็นแฟนพันธ์แท้
ซิล่าห้ามพลาดเด็ดขาดเบอร์โทรขึ้นมาแล้วนะคะ

ง่ายเลยสายแรกปุ๊บรับไปเลย

ไม่ต้องรู้ว่าเราคบกันแบบไหนอะไรยังไงคะในอินสตราแกรม

เป็นพี่เป็นเพื่อนเป็นคนที่สนิทคนหนึ่ง

โอเค แค่นั้นแหละ เอาละค่ะ

ต้องลากันไปก่อนกับพี่วีนะคะแขกรับเชิญของเราวันนี้

ของฝากน่ารักแบบนี้กับก๊อซิล่าด้วย
ห้ามพลาดเด็ดขาดภาพยนตร์เรื่องนี้การันตีมาแล้วว่าโดนแน่ๆค่ะ ครับผม